คุณผู้ชมมาช่วงแรกที่เราเปิดภาพให้ดูทางจังหวัดภาคอีสาน
ว่าแต่ละแห่งเนี่ยบ้านเรือน พื้นที่เรือกสวนไร่นาและโรงเรียนด้วย ครับ
โรงเรียนเนี่ยเวลาน้ำท่วมที่น่ากลัวคือเด็กเขาจะไม่เห็นท่อฮะ
ท่อมันมีอะไรอยู่หรือเปล่ามีตะแกงเหล็กอยู่หรือเปล่า
มีน้องคนหนึ่งขาลงไปติดอะคุณผู้ชมเพราะน้องเขาเดินลุยน้ำท่วมมาฮะ
โอ้ยคนไปให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ
นี่แหละฮะแล้วคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยคุณผู้ชม ก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าพอน้ำมันท่วมแบบนี้ไม่รู้ขาอยู่ตรงไหน

กู้ภัยมองไม่เห็นครับต้องใช้มือคลำพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัดตะแกรงเหล็ก ตัดตัดตัดนานเกือบสี่สิบนาทีสุดท้าย
ช่วยน้องออกมาได้สำเร็จครับแต่ว่าน้องก็ร้องไห้ฮือเลยนะ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับ
ในโรงเรียนบ้านใหม่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
ครูวทัญญาครับเป็นครูในโรงเรียนแห่งนี้เล่าว่า
เด็กคนหนึ่งมาแจ้งครูวัฒนยาครูวัฒนยามีน้องปสี่คนหนึ่งชื่อน้องวีเนี่ยอายุสิบขวบขาไปติดในน้ำน้องเขาลุกไม่ได้กลัวไฟจะดูดเอาครูวัฒนยารีบวิ่งไปดูครับ
แล้วก็แจ้งทีมกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมมาช่วยเหลือ
คาดว่าเด็กคงลุยน้ำท่วมมาแหละแล้วก็มาหลบฝน
แต่มองไม่เห็นก็เลยพลาดตกท่อไปครับ
ยังอยู่กันที่บุรีรำแต่เป็นโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชม
ชื่อโรงเรียนบ้านโนนงิ้วตลาดใหม่สามัคคีอำเภอหนองหงครับ
ฝนตกหนักต่อเนื่องแบบนี้ฮะ และน้ำมันไหลเอ่อเข้าท่วมชั้นล่างของอาคารเรียน
ซึ่งเป็นห้องเรียนของเด็กนักเรียนปต้นครับก็คือปหนึ่งถึงปสาม
นี่หนักเลยครูกับนักเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนนะ
ต้องเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเนี่ยมาช่วยกันกวาดกวาดนี่น้องคนนี้
กวาดน้ำออกไปกวาดน้ำออกไปแล้วก็ขนย้ายโต๊ะกับเก้าอี้
รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนไปไว้บนที่สูงเพื่อความปลอดภัยก่อนครับ
โอ้ช่วยกันแข่งขันดีทีเดียว ค่ะ
ยังดีครับไม่มีข้าวของเสียหายอะไรมากแต่ก็ทำการเรียนการสอนไม่ได้ฮะ
โอ้นี่ต้องกวาดออกจากห้องเรียนเลย ใช่เอาที่ตักผงอะเนาะ
มาแบบเอาน้ำออก ไม่ได้กวาดเศษขยะเลยฮะกวาดน้ำออก
โรงเรียนเนี่ยยังดีนะเห็นใจนักเรียนก็เลยอนุญาตให้นักเรียน
เลิกเรียนก่อนเวลาครับจะได้ รีบกลับบ้านกัน ค่ะ
แต่พื้นที่โดยรอบทั้งห้องน้ำทั้งสนามฟุตบอล
โดนน้ำท่วมขังครับนี่ห้องน้ำโอ้โหใช้งานไม่ได้อะห้องน้ำ
แต่ว่าน้ำก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับตรงสนามบอลเนี่ยสูงประมาณยี่สิบเซน
สนามก็จะเจิงๆหน่อยนะเตะ บอลไม่ได้ครับนี่ที่บุรีรัมย์นะ ฮะ